คุณผู้ชมเคยเห็นฉมวกหาปลาไหมฮะ
ปลายของมันเนี่ยจะเป็นเหล็กซี่ๆนะยาวๆนะ นะฮะแล้วส่วนใหญ่ด้ามก็เป็นไม้ก็ได้หรือว่าบางคนก็เป็นเหล็กก็ได้นะครับผู้ชายคนนี้ไปหาปลาแล้วลื่นคุณวราพร อืม นี่ฮะ มัน ทิ่มลงมาด้านหลังด้าน ค่ะ ค่ะ อื้อฮือ ไม่อยากจะคิดเลยโอ้ ค่ะ มัน โดน โดน ตรงไหน?
หลังของขาแล้วเนี่ยครับ มันเสียบส้นทะลุส้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายโมงนี้เองครับ
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุสมาคมอายุทยารวมใจ
หน่วยกู้ภัยอายุทยาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บอกว่ามีคนถูกฉมวกฉมวกแทงปลาเนี่ยแทงส้นเท้า จากด้านบนฮะ
แล้วก็ทะลุส้นเท้าด้านล่าง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ่อน้ำนะครับ
ข้างบ้านหลังหนึ่งในตะบนอุทัยนะฮะอำเภออุทัย

เจ้าหน้าที่เนี่ยไปถึงพบคนเจ็บนะครับ
ก็คือนายพรชัยทองประเสริฐนอนร้องคนขวางเจ็บสิครับ
เจ็บแน่ล่ะรีบนำตัวออกมาจากจุดเกิดเหตุเลยฮะ
จากการตรวจสอบพบว่าคนเจ็บถูกฉมวก
แทงเขาที่ส้นเท้าซ้ายทะลุพื้นเท้านะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ใบเลื่อยตัดด้ามออกก่อน
ตัดด้ามเป็นไม้ไผ่ปลายฉมวกนะนะฮะ
เพื่อให้มันสั้นลงสั้นลงเสร็จปั๊บ
แล้วก็เอาผ้าพันปลายฉมวกเอาไว้
นี่นี่ด้ามฉมวกใช่ไหมใช่ครับ

ครับแล้วก็พอทำแบบนี้เสร็จปั๊บ

นางสาวปนัดดานิ่มสมุทรนะครับเป็นแฟนของคนเจ็บ
เล่าบอกว่าเธอกับแฟนออกหาปลานะครับ

พอหาปลาเสร็จจะกลับบ้านใช่ไหม
จะกลับบ้านเธอเป็นคนถือไอ้ด้ามฉมวก

ลื่นปั๊บด้ามฉมวกมันแทง
อย่างที่เห็นนะครับเอาฟังเธอเล่าหน่อยฮะ
ลื่นแล้วก็เลยปากอ๋อก็คือเราตอนนั้นเราเรายังไม่ได้เราอ๋อมันถือไม้แล้วมันลื่นลื่นก็เลยไปทิ่มตรงนั้นอืมครับผมก็โชคดีไม่ไม่รู้